คุณผู้ชมคะมาว่ากันด้วยเรื่องของสลากินแบ่งรัฐบาลที่ชวนคุณผู้ชมคุยเอาไว้นะคะ
ก่อนที่จะตอบว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยลองดูรายละเอียดก่อนก็ได้ค่ะ
คือสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาก็พยายามมานานแก้ไขปัญหาขายสลากเกินราคาเรื่องของหวยใต้ดิน
หวยใต้ดินเนี่ยมูลค่าปีปีนึงเนี่ยนะคุณผู้ชมห้าแสนล้านบาทถ้าดึงขึ้นมาบนดินได้ก็ดี
วันนี้เนี่ยทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลในบอร์ดของเขาเนี่ยนะคะเขาก็มีการประชุมกัน
ออกผลิตภัณฑ์สลากินแบ่งรัฐบาลรูปแบบใหม่ ครั้งแรกของโลกที่จะมีรูปแบบนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ
จะเป็นสลากินแบ่งรัฐบาลที่เป็นรูปภาพจะเป็นภาพของปีนักศัตริย์ สิบสองปีนักษัตริย์เนี่ยค่ะชวดฉลูขานเถาะเนี่ย แล้วก็จะมีสี่หลัก ให้เลือก อืมอืม ครับ
ตั้งใจว่าน่าจะแก้ปัญหาเรื่องของหวยใต้ดินได้นะดึงขึ้นมาบนดินได้สักปีละแสนล้านในระยะเริ่มต้นก็น่าจะดี
แต่จะดึงขึ้นมาได้เนี่ยรูปแบบของผลิตภัณฑ์สลากแบบใหม่ก็ต้องน่าสนใจ ก็ต้องซื้อขายแบบเป็นระบบแบบอย่างถูกต้องอะเขาบอกว่าจะทำเป็นออนไลน์แล้วเรื่องของผลตอบแทนเงินรางวัลเนี่ยก็ต้องน่าสนใจ
ทางกองสลากบอกว่าโอ้โหได้ผลตอบแทนดีกว่าหวยใต้ดินนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยมีแนวคิดกันมานานแล้วว่าจะออกเป็นหวยบนดิน อ่าแบบสลากออนไลน์มีเลขท้ายสองตัวสามตัวอะไรก็ว่าไปตกลงคือไม่เอาแล้วนะ จะเอาเป็นแบบนี้ อืม ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นออนไลน์ทั้งหมดแก้ทั้งระบบเลยที่มันที่มันมีอยู่ตอนนี้ เขาก็กลัวว่าจะไปกระทบกับพอ อืม
กินแบ่งรัฐบาลไงก็เป็นรายได้ของเขาเหมือนกัน สลาก ใช่คือ สลาก สลากเดิมยังมีนะคะ แต่อันนี้จะเป็นอันใหม่ที่ออกมาคู่ขนานกันไปนะคะทีนี้ค่ะลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะทางประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนายพัชระอนันตสินบอกว่า หลังจากการประชุมขเพราะมันใช้เลขชุดเดียวกัน เลขท้ายเดียวกัน อืม ครับ องคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลมีมติเลือกสลากรูปภาพสิบสองนักษัตริย์เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นผลิตภัณฑ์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

เพราะไม่มีตัวเลขเลยใช่ไม่ไปยุ่งกับลอตเตอรี่เขาเลยทีนี้ค่ะหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินรางวัลนะคะจะคิดเป็นร้อยละ๖๐ของยอดจำหน่ายเราจะทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะเช่นงวดนั้นมีคนซื้อทั้งประเทศยอดเงิน๑๓๖๘๐๐บาทก็จะนำเงินมาจ่ายเป็นเงินรางวัล
แล้วก็แบ่งเป็นการถูกรางวัลถ้าสี่ภาพตรง ได้รับเงิน สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบ บาท คิดเป็น หนึ่ง บาทต่อ หกพันสองร้อยยี่สิบ บาท เหมือนกับซื้อบาทหนึ่งได้
อันนี้คือเอาตัวตั้งคือคนซื้อหนึ่งล้านกว่าบาทอย่างนี้นะ

ใช่แล้วถ้าเป็นสลับตำแหน่งหรือเป็นโต๊ดเนี่ยค่ะ
ก็ได้เงินรางวัล หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบสาม บาทคิดเป็น หนึ่ง บาทต่อ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเป็นต้น
อันนี้เป็นการยกตัวอย่างถ้ามีคนซื้อในงวดนั้นยอดเงินตามนี้
แต่ถ้าในงวดนั้นไม่มีคนถูกรางวัลไม่ว่าจะเป็นตรงหรือโต๊ด
เงินรางวัลก้อนนี้จะทบไปในงวดหน้าเหมือนกับล็อตโต้ในต่างประเทศ
หรือถ้าในงวดนั้นถูกแค่ประเภทเดียวเช่น ในงวดนั้นมีคนถูกตรงอย่างเดียวโต๊ดไม่มี
ดังนั้นเงินรางวัลที่จะไปจ่ายในส่วนของโต๊ดนะคะดึงมาเลยมาจ่ายให้กับการถูกแบบตรง
ทางนายธนวัฒน์พลวิชัยหัวหน้าคณะทำงานศึกษาการออกผลิตภัณฑ์สลากรูปแบบใหม่บอกว่า
รูปแบบนี้ค่ะที่เป็นภาพสิบสองนักศัตริย์เป็นแห่งแรกของโลกเลยนะคะ
ที่เลือกแบบนี้เพราะว่าอยากจะให้รางวัลมันจูงใจเหมือนกับหวยใต้ดิน
จ่ายดีกว่าหวยใต้ดินด้วยซ้ำ
การถูกรางวัลเนี่ยจะยากขึ้นด้วยหลักสถิตินะครับ สี่หลักหลักละ สิบสอง ภาพ
มันจะถูกยากกว่าหลักละ เก้า ภาพหรือ เก้า เลข สิบ เลข
ดังนั้นในโอกาสถูกรางวัลไม่ง่ายนะครับ
ดังนั้นเราคิดว่ารูปแบบนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการที่จะมอมเมาสังคม

และอาจจะมีการโยกย้ายระหว่างผลิตภัณฑ์เดิมกับผลิตภัณฑ์ใหม่ในระดับที่เหมาะสม
ค่ะเอ๊ะหวยใต้ดินบาทนึงเขาได้เท่าไหร่นะ
แถวบ้านคุณเขียนมาสอนเท่าไหร่ ไม่รู้ แต่ผมเชื่อว่างวดนึงเนี่ยต้อง
มีคนซื้อเกินกว่าล้านบาทที่เขายกตัวอย่าง

สมมุติเป็นร้อยล้านอย่างเงี้ยโอ้โห
แล้วถ้างวดนี้ไม่ถูกเลยแล้วมัน

เหมือนล็อตโต้ในต่างประเทศบางงวดเนี่ยโอ้โหมันมหาศาลนะ

ต้นเนี่ยค่ะการขายนะคะตามหลักที่เขาประชุมกันมาก่อนนะ
เขาจะให้ซื้อขายผ่านแอปพลิเคชันมือถือ
คนขายก็ต้องลงทะเบียนแล้วจะมีการกำหนดอายุผู้ซื้อ
ด้วยการคัดกรองผ่านระบบแอปพลิเคชัน
ก็จะคำนึงถึงผู้บริโภคเป็นหลักก็จะให้ความเป็นธรรม
เปิดโอกาสให้ผู้ค้ารายย่อยและผู้พิการเข้าถึงการจำหน่ายสลาก
ในรูปแบบใหม่ด้วยแต่ว่าทีนี้ค่ะ
หลังจากที่ประชุมมีมติอนุมัติแล้วในวันนี้
ก็จะต้องนำรูปแบบนี้ส่งให้ทางสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา
เพื่อตีความว่าเป็นไปได้ตามข้อกฎหมายหรือเปล่า
ถ้าผ่านการพิจารณาก็จะนำกลับเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกรอบหนึ่ง
เพื่อเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปนะคะว่าจะดำเนินการหรือเปล่า
เรื่องต้นตอนนี้ก็จะมีการกำหนดอายุสำหรับผู้ซื้อสลากรูปแบบใหม่
ก็คือจะต้องอายุยี่สิบปีบริบูรณ์ขึ้นไป
ก็จะได้ไม่ต้องโอ้ไปมอมเมาเด็กเยาวชนให้มาเล่น
เพราะว่ารูปแบบมันก็จะเป็นรูปภาพมันดูเหมือนแบบสนุกมากขึ้นอะไรอย่างนี้
ท่านผู้ชมส่งข้อความทางไลน์มาเยอะนะ
บางท่านบอกว่าหวยใต้ดินเนี่ยแก้ไม่ได้หรอก
เพราะมันมีส่วนลดมีเครดิตงวดชนงวดด้วย
เหรอ รายละเอียดมันเยอะไง

แล้วก็เดี๋ยวนี้เวลาเขาซื้อเนี่ยมันมีลอตเตอรี่ของประเทศเพื่อนบ้าน
มันมีเล่นนะแล้วก็มีออกทุกวัน

อ๋อที่พวกโปรดิวเซอร์อะไรเราที่แบบ ทุกวันทุกวันอะไรอย่างนี้ ทีมงาน
มันมีมันมีจริงมันก็เลยมีหลากหลายที่มันเข้าถึงคนตอนนี้ไง

ทีนี้จะไปขูดจะไปขัดกันยังไง
ปกติน้ำมงน้ำมนต์หยดเทียนเนี่ยมันออกมาเป็นตัวเลข

อันนี้มันจะออกมาเป็นหมูเสือ มังกร
อาจจะต้องไล่นับไงหนึ่งถึงสิบสอง
ถ้าเป็นหนึ่งก็อาจจะเออเป็นชวดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยว่ากันให้เขาออกมาจริงก่อนกันแล้วกัน